คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของลุงเลิศกันหน่อย
เลิศครับด้วยความที่คิดถึงลูกเป็นห่วงลูกสงกราน
แล้วก็ช่วงหน้าฝนมันจะมีแมงอีนูนหรือว่าแมงกินูนออกมาเยอะ
เข้าป่าไปไปหาแมงอีนูนจะมาให้ลูก
เข้าไปสามวันสามคืนไม่ออกมา

สุดท้ายลุงเลิศเดินออกมาเอง
แต่มันมีเรื่องเล่าจากป่าที่มันชวนขนลุกสิคุณผู้ชม
เอาเหตุการณ์ก่อนลุงเลิศเนี่ยนะอายุหกสิบหกปี
หายออกไปจากบ้านตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งแต่แปดเมษายนเข้าป่าไปหาแมงอีนูนหรือว่าแมงกีนูน
หลายคนก็เอาไปทอดไปอะไรกินนี่แหละมันกินได้
หน้าฝนมันจะออกมาเยอะมันจะเกาะตามต้นมงต้นไม้
ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเออแมงอีนูนมันออกมาเยอะ
มันออกมาในป่าเยอะก็เอาเข้าป่าไป
จะไปเก็บไปฝากลูกชายที่กรุงเทพนะฮะ
แต่เข้าไปตั้งแต่วันที่แปดไม่ออกมาเลยครับ
ชาวบ้านญาติพี่น้องช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่
เป็นร้อยคนปูพรมค้นหาสามวันสามคืนก็ไม่เจอ
ระดมกำลังกันทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน
สุนัขดมกลิ่นค้นหาบินโดรนแล้วตรวจจับความร้อนแล้ว
ให้นักประดาน้ำไปงมตามแหล่งน้ำต่าง
ก็ไม่เจอคุณผู้ชมครับทำทุกวิถีทางนะฮะ
แต่จู่ขณะที่ทุกคนกำลังสารวนกับการค้นหาลุง
ลุงเดินกลับมาที่บ้านเองซะอย่างนั้น
นี่ฮะนั่งอยู่แบบนี้ครับนะฮะเมื่อเช้ามืดเมื่อวานคุณผู้ชม
สภาพแข็งแรงดีไม่ได้มีร่องรอยบาดเจ็บบาดแผลอะไรกันนะ
กินข้าวกันอย่างเงี้ฮะทุกคนก็อ้าวลุงออกมาปลอดภัยก็ดีใจด้วยครับ
เพราะว่าดีใจมากเลยที่ลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยยังมีชีวิตอยู่อะไรแบบนี้
ทีมข่าวไปถามลุงแล้วลุงหายไปไหนมาลุงเล่าให้ฟังแบบนี้
มันมีเรื่องราวชวนขนลุกคุณผู้ชมครับลุงบอกว่าแกเนี่ยหลงป่านะฮะ
คือแกเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปหาแมงอีนูนแต่พอจอดรถปุ๊บ วูบ
หน้ามืดหมดสติแล้วหลังจากนั้นไม่รู้ตัวอีกเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเอง
เดินเข้าป่าไปได้อย่างไรค่ะลุงแกบอกว่าแกจอดรถตรงนี้แล้วแกไม่รู้
เรื่องอะไรอีกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเดินเข้าป่าไปได้อย่างไรมารู้อีกที
หลงอยู่ในป่าออกมาไม่ได้นะฮะแต่ลุงบอกว่าจำได้ว่าครับคล้าย
คราวว่าตอนที่หน้ามืดลงไปเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเรียกลุงให้เดินตาม
เข้าไปในป่าลุงก็เดินตามเขาเข้าไปในป่าครับแล้วก็ลึกขึ้นลึกขึ้น
ลึกขึ้นนะฮะแล้วในความจำของลุงคือไปเจอคนโบราณอีกสี่ห้าคน
อยู่ในป่าลุงก็ไปขอข้าวเขากินนะฮะแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านหลังนั้น
แต่บ้านหลังนั้นคือบ้านใครก็ไม่รู้ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาบ้านหลังนั้นอะ
หายวับไปกับตาทั้งทางที่แกก็นอนอยู่นะคุณผู้ชมในบ้านแต่พอตื่นมา
มันกลายเป็นพื้นดินกลางป่าใต้ต้นไม้ใหญ่ ลุงเลิศบอกต่อว่า
ตอนที่อยู่ในป่าเนี่ยกินมะพร้าวประทังชีวิตนะฮะลุงนอนอยู่ในป่า
นะงงมากหลงทิศหลงทางแล้วจู่มีเสียงคนกระซิบที่หูบอกว่า
ลุงออกมาได้แล้วนะลุงออกมาได้แล้วนะแบบนี้ลุงแกก็เดินไปตามเสียง
ตามเสียงแล้วลุงบอกว่ามีนกบินนำทางแกออกมา เอ้าเหมือนในหนัง ค่ะ
เหมือนในละครเลยคุณผู้ชมสุดท้ายแกไปโผล่ถนนหน้าบ้านตัวเองครับ
แล้วก็จำหมาได้ครับแล้วหมาก็จำลุงได้ครับมันก็กระโจนกระโจนใส่
จู่ไปเดินอยู่หน้าบ้านตัวเองได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันลุงรู้สึกตัว
เอ้าถึงหน้าบ้านซะอย่างนั้นทั้งที่เมื่อกี้ยังงงอยู่ในป่าอยู่เลยครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยแล้วพอเจ้าหน้าที่เขาก็เดินค้นหาเป็นร้อยลุงบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่มีเสียงใครตะโกนไม่ได้ยินอะไรเลยนะฮะแต่ได้ยินแต่เสียงลมเสียงพายุ
ลุงก็บอกว่ามันคงจะเป็นเหมือนที่ผู้เท่าผู้แก่เขาว่ากันไว้ว่ามันคงมีสิ่งลี้ลับบางสิ่งบางอย่าง
บังตาไม่ให้เจอกันไม่ให้ได้ยินกันแล้วบางสิ่งบางอย่างก็นำพาลุงกลับมาที่บ้านแบบนี้
ฟังเสียงลุงเลิศเล่าอีกทีนะฮะ ตอนปิกนี่ก็มาถ้าฟ้าแบบผ้าแบบอย่างนี้บอกว่าเอาจะ
มีที่ไหนนะนั่งหูสึกว่า เขาจะรุ่งตอนนี้เขาจำความได้ตอนนี้ ฟ้ามันผ่าลงมาเนี่ยเขาจำความได้ว่าเขาไม่ใช่บ้านเขา เขาชอบหาบ้านจนป้าอะ เขาก็มาเรื่อยๆมามาจากป่ามาออกจากป่ามาก็มาเจอขนุนเนี่ยขนุนเทเนี่ย อ๋อเลยเดินออกมา อืม มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก บางคนคงสงสัยว่าเอ๊ะคุณลุง คุณลุงฝัน คุณลุงละเมอ คุณลุงสติดีหรือเปล่า ครับ
ลุงเลิศบอกว่าลุงเลิศรู้สึกตัวลุงเลิศมีสติสัมปชัญญะจริง
ตอนที่เจ้าดำหมาที่เลี้ยงเอาไว้กระโจนเข้าใส่เนี่ยนะฮะลุงก็เดินมาถึงบ้านแล้วถึงได้รู้ว่าถึงบ้านแล้วเนี่ยมันสะดุ้งขึ้นมาแบบเนี้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นลุงก็ย้ำว่าน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับเจ้าป่าเจ้าเขาผีอะไรบางตาพรางตาหรือเปล่า
ทำให้คนเป็นร้อยค้นหาก็ไม่เจอนะฮะอันเนี้ยมันทำให้ลุงเนี่ยหลงเข้าป่าไปแต่ว่าโชคดีมีบางสิ่งบางอย่างช่วยให้ลุงกลับมาที่บ้านได้อย่างปลอดภัย
มีคนหลงป่าเยอะคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ข่าวแบบนี้เยอะ